ล่าสุดผู้หญิงคนหนึ่งเธอป่วยเป็นมะเร็ง
ก็ทำให้ทำได้แค่กราบลาร่างของแม่จากรถกู้ภัยแบบนี้
นี่ครับแม่อยู่ในรถกู้ภัยรถพยาบาล
ลูกหลานก็ต้องกราบลากันเป็นครั้งสุดท้ายแบบนี้ครับ
ส่งได้แค่นี้จริงโควิดอะนะใช่นะฮะ
ก็ทำได้เพียงเท่านี้แหละครับเป็นภาพสะเทือนใจมาก
คือก่อนหน้านั้นเราเห็นเคสคล้ายแบบนี้มาเคสหนึ่งนะ อ่าใช่

เคสหนึ่งที่ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้นะฮะ
คือนางอุเรวัลจำนงจิตอายุสี่สิบหกปีเป็นลูกสาว
ที่เห็นคือลูกสาวกับญาติญาติก้มกราบ
กราบแม่คือนางชิ้นโมลีอายุแปดสิบปี
เป็นชาวอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เพราะว่าทางด้านของกู้ภัย
มูลนิธิสยามรวมใจปู่อินช่วยกันนำโลงออกมา
จากโรงพยาบาลเข็นขึ้นมา
แล้วก็จะเอาไปส่งที่วัด
เพื่อทำการชาปนกิจศพทันทีนะฮะ
นางชิ้นเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งแล้วก็ติดโควิด
รักษาตัวที่โรงพยาบาลตั้งแต่วันที่สิบห้าตุลาคม

วันที่สิบหกคือเมื่อวานเสียชีวิตเลย

เนื่องจากว่าก็ติดโควิดกันไป
แต่ว่ามันมีอาการมะเร็งก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว

หาโลงมาใส่ลำเลียงไปที่วัดไปชาปนกิจทันที

นะครับเมื่อเจ้าหน้าที่นำโลงเข็นมาขึ้นรถทั้งลูกกับญาติ
ก็เนี่ยฮะบอกว่ากู้ภัยแป๊บนึงนะ

ทุกคนก็ก้มกราบลาแม่เป็นครั้งสุดท้าย
แล้วเป็นภาพที่สะเทือนใจเหลือเกิน
ก็อย่างที่เห็นนะฮะกู้ภัยก็ลำเลียงศพไปต่อถึงเมนที่วัด
วัดท่ายางพระประหลัดราชันปะสันนจิตโตท่านเจ้าอาวาสวัดท่ายาง
พร้อมกับพระลูกวัดก็ทำพิธีให้ทันทีครับ
สวดแล้วก็ให้เครือญาติร่วมกันกรวดน้ำส่งวิญญาณ
อยู่ที่บริเวณหน้าเมนนั่นแหละครับ
นางอุเรวัลลูกสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่า
เสียใจนะเสียใจแบบพูดไม่ออก
คือรับไม่ได้ที่ต้องมาจากลากันกับโควิดแบบนี้
มันทำให้ไม่สามารถที่จะไปส่งแม่ทำพิธีอะไรให้แม่ได้เลย
แม้แต่หน้าตากันก็ไม่ได้เห็นเป็นครั้งสุดท้าย
สุดท้ายมันก็เป็นการจัดลาที่มันแสนเศร้าเหลือเกินนะครับ